อาจารย์ทศวรรณศรีตุลา สวัสดีครับ
วันนี้เรามาคุยเรื่องเกี่ยวกับการจัดอันดับ
ต้องเชิญหมอช้างมาปีนี้ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่
อยากจะดูว่าคุณดวงดี ดวงกลางๆ หรือดวงร้าย

คือมาแบบเครียดๆแบบ โอ้โหมันจะ ครับ

ผ่านมาทาง อากาศอะไรอย่างนี้

ผมว่าปีใหม่เนี่ยมันมีคือเรื่องเครียดเนี่ยเราเจอกันมาเยอะแล้ว ครับ
วันนี้มาคุยเรื่องดีๆกันนะครับ
แล้วก็เริ่มต้นจาก อันดับของราศีที่ต้องเรียกว่าดวง ดวงดีกันนะ
ถามว่าที่ต้องจัดอันดับเนี่ยเพราะว่า คือไม่ได้บอกว่าคนที่ดวงดี เบอร์หนึ่ง จะเป็นคนรวยที่สุด อืม ครับ อา
คนที่ดวงอันดับสิบสองจะเป็นคนที่เป็นหนี้เป็นสิน

อันดับที่เกิดขึ้นเนี่ยอธิบายก่อนนะครับว่า
มันเป็นการเปรียบเทียบดวงปี สองพันยี่สิบเอ็ด กับ สองพัน
ถ้าใครที่ สองพันยี่สิบ แย่มากๆ แล้ว สองพันยี่สิบเอ็ด คุณดีขึ้นเยอะ ครับ
มันมีช่วงห่างเนี่ยเยอะ

คุณเนี่ยจะได้เป็นอันดับหนึ่งต้นๆอันดับต้นๆอันดับที่ดี
ถ้าใครที่ สองพันยี่สิบ ก็โควิดท่านก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร อ่า
ชีวิตก็งานที่ทำอยู่ก็ไม่ได้ตกงานว่างงาน

ใครที่ สองพันยี่สิบ ดีๆอยู่แล้ว อื
แต่สองพันยี่สิบเอ็ดปุ๊บเอ๊ะเริ่มมีผลกระทบในเชิงการทำงาน

สำหรับราศีที่ดวงดีที่สุด ห้า ราศีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้แก่ราศี
ยุงยุงยุงเข้าเหรอยุงกัดหรือว่าไงปัดยุงหรือว่าไง

ซึ่งถือว่าเป็นอันดับที่เป็นราศีที่ดวงดีนะ หนึ่งในห้านะครับอืม
ถึงคุณจะอยู่อันดับที่ห้าก็ยังบอกว่า ก็ยังเป็นอันดับที่ดี นะครับ อ่า
คนนั้นก็คือผู้ที่เกิดในราศีธนู
เป็นราศีที่พ้นเคราะห์แล้ว

จังหวะดวงเรื่องการเงินเนี่ยเป็นเรื่องที่ชัดเจนที่สุด
ดังนั้นเนี่ยคนที่ดวงการเงินดีต้องย้ำว่ามันคือโอกาสที่ดีรออยู่
โอกาสในการทำธุรกิจโอกาสในการทำกำไรโ อกาสในการมีรายได้ นะครับ อา ครับ
ดังนั้นต้องย้ำสำหรับราศีธนูหรือราศีอื่นๆที่เราจะบอกว่าดวง ดีเนี่ย อืมอืมอืม อืม
คุณมีเงินมากองอยู่ตรงหน้า นั่นคือดวง อืม ค่ะ
แต่คุณจะได้เงินหรือเปล่านั้นเนี่ยก็อยู่ที่ว่าตัวเราเนี่ยเดินไปคว้าเงินนั้นไหม

ความรักเฉยๆคือไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เขาเรียกว่าไง

มันก็เป็นแค่เรื่องของ เขาเรียกว่าสิ่งที่มันไม่ดีพอดวงมันพ้นเคราะห์นะ
อะไรที่มันไม่ดีมันก็มันก็ออกไป

ราศีที่ดีที่สุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ราศีที่สี่ คือราศีอะไรครับอาจารย์ อ่า
คือผู้ที่เกิดในราศีเมถุนนะครับ
เมถุนเนี่ยจริงๆก็เป็นเจ้าภาพคู่กันนะกับกับธนูนะครับ
ถ้าจำได้เดี๋ยวเราทายเราจะทายคู่กันเพราะว่า
เมถุนเนี่ยก็เป็นราศีที่เจอกับ เป็นเจ้าภาพของพระราหูรอบที่แล้ว
พระราหูเนี่ยออกจากดวงชะตาไปเนี่ยในวันที่ สิบ กันยายนของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ
ออกไปหมดแล้วนะครับพระเสาร์ก็ออกไปเรียบร้อยนะครับ อ่าอ่า
นั้นเนี่ยเมถุนเนี่ยเหมือนเขาเรียกว่า หลุดพ้นนะครับ
เมถุนเนี่ยเด่นในหลายเรื่องนะครับทั้งเรื่องงานและก็เรื่องครอบครัว
ใครที่งานแน่นอนคนดวงการงานดีขึ้นก็มีการโปรโมทเลื่อน ตำแหน่ง นะครับ อ๋อเห รอ โอ้
แต่ถ้าคุณชมอยู่ในช่วงเดือนมกราเนี่ยคุณจะบอกว่ามันไม่จริงเลย
ที่ถ่ายไว้ไม่แม่นนะ ก็เพราะว่ามันยังไม่ได้ดีตอนเดือนมกรา
ก็เน้นว่าอันนี้ต้องจำว่าเป็นสักปีใหม่ไทยคือสงกรานต์ไปแล้ว
ราศีที่ดีที่สุดอันดับสามในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้แก่ราศีไหนครับอาจารย์
นั่นคือผู้ที่เกิดในราศีสิงห์นะครับ
สิงห์เนี่ยเป็นคือ สิงห์เนี่ยแปลกอย่างหนึ่งคือเขาเขาไม่ได้เจอกับ พระเสาร์พระราหูอะไร
ไม่ได้มีดาวแบบ พระเสาร์พระราหูมฤตยูอะไรไม่มีโร่งๆโปร่งๆ
แต่ว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยอุปสรรคเยอะศัตรูเยอะ ติดขัด
แต่ปีใหม่นี้ดวงดีขึ้นเยอะนะครับก็ถือว่าเป็นราศีแห่งความเมตตา
แต่สิงห์เนี่ย จะเด่นสุดเนี่ยคงต้องฝากเรื่องความรัก
ใครที่แบบมีประเด็นในเรื่องของความรัก เช่นอยากจะสละ อยากชุ่มชื่นหน่อย ครับ
ดังนั้นปีนี้เรื่องโสด นะครับอืม
ใครที่โสดอยู่ มี โอกาสได้สละโสด โอ้โ ห

คือชัวร์ ชัวร์อะการงานการเงินความรัก

การงานก็ดีครับเพราะ แต่ว่างานคือบางคนถ้าไม่ไม่ได้แคร์เรื่องความรักมีแฟน ครับ
อยู่แล้วก็เป็นการขยับขยาย

ก่อนอันนี้อาจจะวันแมนโชว์แต่ว่าปีใหม่นี้
มีญาติมีเพื่อนมีลูกค้า
มาลองลงทุนทำอะไรด้วยกันไหม
ราศีสิงศ์ก็ต้องย้ำว่าก็ขอสักสงกรานต์นะครับ
ถึงจะเป็นช่วงที่จังหวะดวงดีทั้งเรื่องความรัก
เรื่องโอกาสในการทำงานร่วมหุ้นลงทุน
ขยับขยายมีธุรกิจเป็นของตัวเอง นะครับ ครับ
แต่ว่าเรื่องสุขภาพก็ต้องเอาใจใส่หน่อย
ราศีที่ดวงดีเป็นอันดับสองนะครับในปี สองพันห้าร้อยสิบสี่
ก็คือผู้ที่เกิดในราศีมังกรครับ
ชัวร์อันนี้ชัวร์เลย มาสีมังกรนี่ ชัวร์
คือมังกรเนี่ยที่อันดับสองต้องย้ำว่า
คือคนอันดับต้นๆเนี่ยแสดงว่าปีที่แล้วแย่มากนะ อ่า
อย่าไปดีใจ คือมันมามันเจอศึกหนักมาอ่า มันเจอศึกหนักมา อ่า

ก็ถือว่าเขาเรียกว่าเป็นวงรอบใหม่ของชีวิต

ใครที่ เกิดในในราศีมังกรเนี่ย อืม
คือดวงดีแต่ว่าดีแบบเหนื่อยนะ
ก็คือจังหวะดวงแต่ต้องบอกว่างานมันหนักมากนะครับ อืมอืม
มันไม่ได้ว่าดีนะ คือในช่วงต้นต้นปีเนี่ย ครับ

แต่ว่าพอผ่านสงกรานไปแล้วเนี่ย

สิ่งที่ทำสิ่งที่เริ่มในช่วงมกราคมกุมภามีนา
จะส่งผลทำให้เกิดความสำเร็จข่าวดี
โดยเฉพาะเรื่องเงินใน ช่วงเมษายนอืม

คือ ไม่ไม่ ส่วนใหญ่โรคมาจากอะไรอาจารย์ โลเพโลพัส

เพราะว่า เพราะว่า เพราะว่าดาว เสาร์เข้า อ๋องานก็ เครียดแล้ว ความเครียดก็เข้ามา
บางทีจิตใจนำพาซึ่งโรคภัยนะครับนั้นเนี่ย

คือบางช่วงอาจจะเดินทางไปทำบุญลำบากนะ
แต่ว่าการสวดมนต์ไหว้พระเป็นประจำเนี่ย
มันเหมือนกับทำให้จิตเรามีสติมากยิ่งขึ้น
ราศีสุดท้ายที่ผมตื่นเต้นมากที่สุดในปี สองพันห้าร้อย

ราศีที่ดวงดีที่สุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็คือ
ผู้ที่เกิดในราศีกุมครับ

ที่บอกว่ากลับมาดีคือมัน

ใครราศีกุมเนี่ยก็เชื่อว่าโอกาสทางด้านการเงินนะครับ
แต่แต่ต้องฝากก่อนนะครับว่ายังไม่ใช่มกราคมนะครับ

อ่านะครับเดี๋ยวมันจะมีบางคนที่มกราดีก็มีอ่า ใจเย็นครับ อ่าอ่าอ่า
อันนี้คือสงกรานต์ไปแล้วนะครับจะเปลี่ยนแต่ว่าต้นปีก็ยังหนักอยู่
ดังนั้นก็วางแผนในเรื่องของการเงินความรับผิดชอบ นะครับ ค่ะ
รายจ่ายเนี่ยหนักแน่นอนแต่ว่าพอผ่านไปปุ๊บเนี่ยเงินก็ดีขึ้น อ่า
คือแบบ เงินนี่หมายถึงงานนะคืองานลงตัวขึ้นบางคน ตกงานว่างงานถูกยกเลิก นะครับอาครับอาๆๆ
ถูกเปลี่ยนแปลงนะครับ งานที่ confirm ก็มีเข้ามานะครับ แต่ confirm ว่า cancel นะครับอาครับ

เนี่ยใครราศีกุมก็จะมีอะไรวุ่นวายเหล่านี้เกิดขึ้นแต่ว่ามันจะค่อยดีขึ้น
เพราะว่าเป็นราศีที่ติดอันดับมีโชคมากที่สุด

โชคมีหลายอย่างนะครับก็คือ เงินบางคนเราประเมินรายได้ตัวเองได้นะว่าเดือนหนึ่งเรามีรายได้เท่าไหร่
ลดเดือนละร้อย อะพอปีใหม่นี้มันอาจจะบางเดือนอาจจะสองร้อยบ้างบางเดือนจะ ร้อยแปดสิบบางเดือนอาจจะร้อยเท่าเดิม อ๋ออ๋อ
คือความผันผวนรายได้มีแต่เป็นความผันผวนในทาง ที่เป็นบวก ซึ่งอะ การเสี่ยงโชคก็เป็นเรื่องหนึ่ง บวก อ๋อ อ่า ครับ
คือมีนเนี่ยต้องบอกว่าเป็นราศีที่ถ้าจะมีโชคต้องมาคู่กับงานบุญ เขาเป็นราศีที่ทำบุญเยอะ เช่น อืมอืมอืม
บางคนทำบุญเสร็จปุ๊บลองสังเกตดูว่าทำบุญแล้วเฮ้ยอยู่ดีมีโชคเข้ามา
นั้นเนี่ย เงินดีงานก็ลงตัวนะครับลูกค้าเยอะนะครับความรักก็ ด้วยความที่ดวงมันมีเซอร์ไพรส์เยอะ
ใครที่เกิดมีนถ้าจะสละโสดก็จะสละโสดแบบ เซอร์ไพรส์ ไม่ คาดฝันอ่าอยู่ดีแบบปุ๊บปั๊บ มาอะไร อ่าแบบนี้นะครับ อ๋อ เหรอ อ่ารับ โชค
ราศีที่สองที่เป็นดวงกลางๆที่ดีที่สุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้แก่ราศีอะไรฮะอาจารย์?
ถ้านับเป็นอันดับเนี่ยเขาจะอยู่ในอันดับที่เจ็ดนะ อ่านะครับถือว่าเป็นราศีที่ดวงกลางๆนะครับในปีใหม่นี้ก็คือผู้ที่เกิดในราศีตุลครับ ครับ
ฝากเตือนเรื่องของรายจ่ายนะครับเพราะว่าราศีตุลเนี่ย มีเป็นราศีที่มีปัญหาเรื่องภายในบ้านเรื่องญาติพี่น้องเรื่องยวดยานพาหนะ
เรื่องความมั่นคงในอาชีพการงานอะไรเนี่ยมันมันค่อนข้างจะน้อย นะครับรายได้ที่เคยได้มา จากร้อยอาจจะเหลือห้าสิบหรือสามสิบ
ปีใหม่นี้ก็หาหาอะไรใหม่ๆมาได้มากขึ้น คือ มามาชดเชยมีรายได้มีช่องทางใหม่แต่เกณฑ์ การลงทุนของราศีตุลเนี่ยมันจะไปอยู่ช่วงสักสงกรานต์ ครับ เช่นอ่า
ย้ำทั้งหมดเลยเนี่ยราศีตุลเนี่ยต้องแก้เคล็ดด้วยการจัดบ้านใหม่ เพราะว่า เพราะว่าเรื่องในบ้านมันวุ่นวายมาก ก็ง่ายสุดก็คือห้องนอน อ่า จุ้ย
อย่าไปคือไม่ต้องไปลงทุนเยอะอาจจะขยับหัวเตียงเปลี่ยนผ้าปูที่นอนนะครับเลือกสีที่มันเป็นสีมงคลที่ตอบเหมาะกับตัวเรานะครับก็เป็นสิ่งที่ช่วยเสริมดวงให้กับเรา
สุขภาพก็เป็นประเด็นเหมือนกันนะคือมันก็ไม่ได้หนักนะครับ แต่ว่าป้องกันไว้ก่อน คืออาจจะมีบางอย่างทำให้เราไม่สบายใจในเรื่อง สุขภาพ แต่พอไปตรวจไปรักษาแล้วก็จะกลับกลายคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น ค่ะอืมอืมอืมค่ะ อืมอืม
ราศีอันดับที่ แปด ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับก็คือผู้ที่เกิดในราศีกรกฎนะครับ
กรกฎเนี่ยคือที่มาอยู่แปดเนี่ยเพราะว่า ชีวิตเขาผันผวนพอสมควรนะ ในปีใหม่นี้ปัญหาของกรกฎเนี่ยเป็นเรื่องของ การเบื่อหน่ายในสิ่งที่ทำอยู่ อืมอืมอืม
รู้สึกว่าชีวิตเนี่ยมันบางคนก็เพิ่งเริ่มงานใหม่แต่ว่าทำไปแล้วก็มันไม่ใช่
ผมว่าบางทีการเปลี่ยนวิธีการมุมมองในการทำงานนะครับ สร้างสีสันสร้างบรรยากาศในการทำงานครับ
มันเป็นปีการเบื่องาน และเป็นปีที่มีงานใหม่เข้ามา
แล้วเนี่ยถามว่าถ้าอยากเปลี่ยนเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนได้นะครับแต่งานใหม่เนี่ยโอ้โหหนักเหนื่อยและต้องเตือนเรื่องการถูกโกง
อันนี้มีผลเรื่องการเงินนะกรกฎ เนี่ย การถูกโกงคดีความการฟ้องร้องอันนี้ต้องระวัง น่า กลัว ครับ

ใช่นะครับแต่ว่าความรักก็ยังไปได้นะครับ เหมือนกับมีการเปลี่ยนแปลงการเริ่มต้น นะครับแล้วก็ฝากเตือนเรื่องสุขภาพหน่อยนึงครับอืม
เพราะว่าเป็นราศีที่พอชีวิตมันขึ้นขึ้นลงลงเนี่ยนะครับก็อาจจะทำให้เรามีประเด็นในเรื่องของจิตใจ เรื่องของความทุกข์ สิ่งที่มันสะสมอยู่ในทางที่ไม่ดีในใจเนี่ย อันนี้สำคัญ อืม ครับ อา ๆ ๆ
สำหรับราศีที่ดวงกลางๆอันดับสี่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้แก่ราศีอะไรครับอาจารย์
ก็คือผู้ที่เกิดในราศีกันนะครับ
คือมันเป็นราศีที่มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องงานสูงมากในปีที่ผ่านมานะครับ
มีการเปลี่ยนแปลงมีการเริ่มต้นมีการทำอะไรใหม่เยอะ นะครับอืมอืม
ในปีใหม่นี้เนี่ยมันเหมือนไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่
ไม่ได้มีโปรเจกต์ไม่ได้มีอะไร
คือถ้าจะเริ่มเนี่ยเริ่มได้แค่ต้นปีเท่านั้นเอง
ช่วงต้นปีก็คือมกราคมกุมภามีนา ดีมากสำหรับการเริ่มต้นหรือว่าการขยับขยาย ค่ะ

แต่ถ้าเกิดเลยจากนั้นไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะ ซึมแล้ว มันก็จะดูเหมือนติดขัด

ใช่นะครับดังนั้นเนี่ยเรื่องสุขภาพเนี่ยจะเตือนสักสงกรานต์ไปแล้ว อ่า
จะเป็นราศีที่มีโอกาสจะมีปัญหา

หรือว่าเรื่องความวุ่นวายภายในครอบครัว

กันเนี่ยเป็นราศีที่มีโชคจากทางไกล
ลูกค้า ที่ติดต่อกันไกล
ลูกค้าต่างประเทศนะครับลูกค้าออนไลน์
อันนี้ก็จะส่งผลดีมาก
ดวงที่ต้องระวัง
ราศีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้แก่

ราศีแรกเนี่ยถ้าจะอันดับเนี่ยก็อยู่ในอันดับที่สิบนะ

ก็คือผู้ที่เกิดในราศีเมษครับ

นะครับเพราะว่าจังหวะดวงดาวที่ทำให้ราศีเมษเสียเงินเนี่ย

โอ้โห ครั หกสี่ นี่เลย

แต่ว่าบางคนเสียเงินเพราะว่าทำธุรกิจใหม่
บางคนจัดร้านจัดอะไรใหม่เนี่ย ต้องลงทุนนะ
ถ้าคุณเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วก็ลุยไปเลย
บางคนเสียเงินเพราะว่าอาจจะซื้อบ้านซื้อที่อยู่อาศัย

แต่ถ้าไม่ได้มีปัจจัยเหล่านี้อยู่ให้ระวังเลยครับ
แนะนำว่าราศีเมษเนี่ยควรจะแก้เคล็ดด้วยการ หมั่นบริจาค
เป็นประจำหรือไปขอพรที่ศาลหลักเมือง นะครับถามว่าที่ต้องเป็นยังไงเพราะว่าเราเป็นราศีเดียวกับดวงเมือง
นะครับและเรื่องงานก็มีการเปลี่ยนแปลงเยอะนะครับครับ
คือเมษเนี่ยเป็นราศีที่มีความเสี่ยงจะเปลี่ยนงานสูงมาก นะครับ โอ้โห
แต่ว่าการเปลี่ยนหลายคนก็ไม่ชอบหรอกนะครับ
แต่เชื่อว่าเมษเนี่ยเป็นราศีที่คนเป็นคนที่มีตรรกะเหตุผล

ผมเชื่อว่าคุณจะผ่านเขาเรียกว่าจังหวะหรือว่าวิกฤตในการเปลี่ยนแปลง
ในเรื่องของการงานหรือว่าในเรื่องนี้ไปได้
เรื่องอื่นสุขภาพความรักเงินทอง
สุขภาพเนี่ยเตือนนะครับก็เป็นเรื่องไมเกรน
นะครับ อาการ การปวด ศีรษะอะไรแบบนี้นะอ่า คิดมากเครียด
หรือว่าโรคที่เป็นเรื่องของสมองอะไรอย่างนี้นะ

ราศีอันดับที่ สิบเอ็ด ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับก็คือ
ผู้ที่เกิดในราศีพิจิกนั่น เองนะครับ โอ้โ ห
พระราหูเนี่ยเข้าดวงนะครับก็ตั้งแต่สิบกันยาของปีหกสาม

แต่มันมีข่าวดีที่ ทำให้พิจิกเนี่ย อา
จริงๆเนี่ยพิจิกเนี่ยจากสิบเอ็ดเนี่ยอาจจะขึ้นมาเป็นห้า หกได้

พวกนี้ถ้าอยู่ในกลุ่มนี้เนี่ยจะมีข่าวดี
แต่ถ้าไม่ใช่เนี่ยก็ต้องฝากเตือนว่าพิจิกเนี่ยเป็นราศีที่
เขาเรียกว่ามันมีทั้งเรื่องของคดีความ เรื่องความขัดแย้ง ในเชิงงานนะเออเหรอ ครับ
มันเหมือนกับงานกว่าจะลงตัวเนี่ยใช้เวลา
แล้วก็เป็นราศีที่ ถ้าจะเจรจาติดต่อจะปิดเดียวจะสมัครงาน
เริ่มงานใหม่เนี่ยนะครับขอให้รีบทำตั้งแต่เนี่ยเลยครับมกราคมกุมภามีนา โอกา
จะได้งานใหม่โอกาสจะมีความสำเร็จมีความ ก้าวหน้าเนี่ย มีข่าวดีเข้ามาชัวร์แน่นอน แต่ว่าถ้าเลยจากตรงนั้นไปเนี่ย ก็ตัวใครตัวมันนะแต่ข่าวดีมันมีอันนึงคือที่เป็นสิบเอ็ดเดี๋ยวไม่สิบ สองเพราะว่าโอ้โห ชัวร์ ครับครับ
พิจิกเนี่ยถูกกับพระราหูพระราหูเข้าแล้วจะการเงินดี จริงๆเนี่ยเรื่องการเงินดีเนี่ยน่าจะต้องเห็นข่าวตั้งแต่ปลายปีหกสามแล้ว
ได้โบนงโบนัสหรือว่าได้การลงทุนผลิตดอกออกผลอะไรอย่างเงี้ยแหละ อ่าอะไรเงี้ยนะครับ
ซึ่งอันนี้ก็จะมีต่อเนื่องมาให้ถึงหกสี่
สุขภาพต้องเตือนครับเพราะว่าดาวแห่งเงาเข้ามาก็เป็นปัญหานะ
เรื่องการเจ็บป่วยไม่สบายโรคจุกจิก ก็ต้องต้องดูแลตัวเองให้มากขึ้น
วิธีการเสริมดวงสำหรับราศีพิจิกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฮะอาจารย์
จริงก็คงต้องเน้นทำบุญในเชิงนี่แหละครับเป็นเรื่องแสงสว่างนะครับเพื่อป้องกันเรื่องเงา
ให้แสงสว่างกับมนุษย์เนี่ยนะครับเรื่องหนังสือเรียนหนังสือสวดมนต์นะครับอันนี้ก็จะดี
หรือว่าในเรื่องของ บางคนก็จะชอบเลยพวกเติมน้ำมันตะเกียงเปิดไฟ พระธาตุอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่าอ่าอ่าอ่า
บริจาคค่าไฟอันนี้ ก็เหมาะเลขที่เหมาะนะครับสำหรับ ราศีพิจิก ครับอา
ก็คือเลขแปดแล้วก็เลขสิบสอง อ่าเป็นเลขที่มาจากเรื่องของพระราหู คือเลขราหูแหละ
ไม่ได้ให้ไปแทงรางวัลอะไรนะคือ เป็นเลขที่เหมาะกับดวงของเรา อ่าอ่าอ่า

ราศรีพฤษกครับ
พฤศพมาทุกทิศทุกทางเลยใช่ไหม อ่านะครับ
พฤษภเนี่ยเป็นราศีที่ ต้องเตือนเพราะนี่คือเจ้าภาพของราหูเข้า นะครับ ครับ โอ้โฮ
แต่มันมีแต่นิดหนึ่งนะครับคือด้วยความที่ในปีใหม่นี้เนี่ยดาวเสาร์มันย้ายราศีมาแล้ว นะครับ อืม
ภาษาดวงเนี่ยเขาเรียกว่าดาวเสาร์เนี่ยทำมุมตรีโกณกับดาวราหูที่กุมอยู่กับราศีพฤษภ นะครับ
และพระเสาร์พระราหูเนี่ยถือว่าเป็นคู่มิตรกัน
คือการที่มันมาเจอกันปุ๊บเนี่ยมันก็ยังหมายถึงเรื่องดีเกิดขึ้นได้
คือมิตรก็อาจจะชวนจะขยับขยายนำพาสิ่งดีให้กับชีวิตของเรา

แต่บางทีคือมันหมายว่าเราต้องไปพึ่งคนอื่นพอสมควร
แต่ถ้าในเชิงตัวเองเนี่ยพฤษภก็ต้องเตือนในเรื่องของคดีความการฟ้องร้อง

บางทีเราไม่ได้ทำผิดแต่ว่าคนอื่นทำแล้วมามามาโดนเรา
ใครเกิดราศีพฤษภต้องเตือนและรวมไปถึงเรื่องของข่าวร้ายในการถูกนินทาใส่ร้ายป้ายสี

ทำดีได้แต่อย่าเด่นมากจะเป็นภัย
เรื่องงานปีนี้เน้นการเป็นเบื้องหลัง

พวกเคมีพันธุ์นะครับหรือของที่เป็นเหมือนแบบพระราหูเป็นการสังเคราะห์ขึ้นมา
อันนี้ก็จะเหมาะกับผู้ที่เกิดในราศีพฤศพ
ความรักนิ่งไว้ก่อนไม่ได้ห้าม แต่ถ้ามีต้องช่วยกันดู ค่ะ
มีเพื่อนมีอะไรมาช่วยกัน ถ้ามีแล้วต้องพยายามเปิดคอมเมนต์ อ่าอ่าอ่า ครับ
เนี่ยบางทีมันเจอคนที่ไม่ใช่คนที่ไม่ดี มันก็ไม่มีใครมาช่วยตักเตือนเรา
นะครับนั้นราศีพฤศพเนี่ยมันมีการขยับขยายมีตัวช่วยอยู่ด้วยดังนั้น
จาก สิบสอง คุณก็ขึ้นมาอัปเกรดมา สี่ห้า อันดับได้ อื
แต่ขอให้อาศัยความเพียรและมีสติ จะลงทุนจะทำอะไรใครตรวจสอบ ครับ
เพราะว่ามีอะไรแอบแฝงถูกกฎหมายหรือเปล่าธุรกิจสีเทาต้องหลีกเลี่ยง
มาถึงปิดท้ายนะฮะอาจารย์เพราะว่าเราจริงๆเราโฟกัสไปสาม สามหมวด
ราศีดีๆกลางๆแล้วก็ราศีที่ต้องพึงระวังนะฮะ
หลังจากนี้ผมว่าทุกคนต้องการกำลังใจจากอาจารย์แล้ว
ว่าเราจะผ่านปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไปด้วยกันในรูปแบบไหนอาจารย์เชิญนะอาจารย์
ก็อยากจะฝากนะครับจริงในเชิงของดวงเนี่ย
มันคงจะบอกว่าใครดวงดี ทั้งหมด สิบสอง ราศีนี่คงเป็นไปไม่ได้นะครับ ครับอืม
หรือว่ามันจะแย่ทั้งสิบสองราศีหรือจะแย่ทุกเดือน
มันก็เป็นไปไม่ได้นะครับในชีวิตของคนเราเนี่ยครับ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
มีโอกาสใหม่ๆเกิดขึ้นได้กับทุกคนทุกราศีอย่างแน่นอนครับ
ขอให้พ้นพบความสุขวันศุกร์ทุกๆวันในปีหน้านะฮะ

คุณครับ